แต่ที่แน่ครอบครัวดีใจมากที่วันนี้

รวมถึงช่วงที่ตั้งแต่ที่เจอตัวน้อง

เสียงก็บอกว่าเออออกมาได้สิบสามคนบวชหน่อยนะ
ให้เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขา
แล้วก็บวชอุทิศส่วนกุศลให้กับจ๋าแซมด้วย
เรื่องนี้ก็ตอนนี้ได้พระอุปชาแล้วนะคะ

ที่ได้ทั้งครูบาบุญชุ่มเป็นพระอุปชา
แล้วก็จะได้เจอน้องกลับมาที่บ้านเร็วขึ้น

เป็นคุณยายของเด็กชายสมพงษ์ใจวงหรือว่าน้องพงศ์

พอรู้ว่าน้องพงศ์กำลังจะออกจากโรงพยาบาลเย็นนี้เนี่ย

ดีใจที่หลานจะได้กลับบ้านสักที
ทุกวันเนี่ยยายก็ไปเฝ้าที่โรงพยาบาลนะ

เออไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงหรอก
พักผ่อนไปเอาให้หายดีไม่ต้องเป็นห่วงอะไร
แต่ยายบอกเอาจริงมันก็อดห่วงไม่ได้
ไม่รู้ว่ากลางคืนนอนหลับไหมเป็นยังไง

ตอนนี้เย็นนี้หลานจะได้ออกมาแล้วยิ้มกว้างเลย

จะทำน้ำพริกหนุ่มกับข้าวผัดไข่ดาวให้น้องพงกิน

คุณยายก็บอกเหมือนกันว่าก็อยากจะให้หลานบวช

ผู้ที่คุ้มครองปกปักรักษาถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนค่ะ
ก็อย่างที่บอกไปว่าพอครอบครัวได้รู้ว่า
พระครูบาบุญชุ่มจะรับเป็นพระอุปชา
แล้วก็ทำพิธีบวชให้ก็ดีใจมาก
ความคิดของยายเนี่ยยายอยากจะให้หลานบวชกะครับ อ่าอยากอยากให้บวช เจ้า ยายก็ว่าอยากคือบวชออกมาเนี่ยเขา
บวชให้สามวันเจ็ดวันเขาบวชแล้วสี่
เปียวเขาไปเข้าโรงเรียน ยายก็บอกว่าไหน อ๋อบวช
บวชเพื่อเป็นการอย่างครับ เขาว่าบวชเก้กรรมเก้เวียนเขาอะ เจ้า อ๋อแก้กรรมแก้เวร แล้วก็บวชอุทิศส่วนกุศลให้ใครของครับ
นวาดมันเนี่ยนั่นน่ะ ขอบคุณที่อันคนที่ช่วยนั่นเนี่ยขอโทษเปิ้นเนี่ยขอขอบคุณที่กูเจ้ากูป้าอันที่ในเมืองไทยไปนอกประเทศเชงๆนั่นยายก็ลืมเกจูยายก็ ขอบคุณเชงหมดค่ะอ๋อ อ๋ออยากอยาก
อยากจะบวชให้จ่าแซมก่อน เจ้า

ก็คือเด็กชายประจักษ์สุธรรม

อกจากนี้ยังเป็นห่วงเรื่องของการติดตามทำข่าวของสื่อมวลชน
ไม่อยากให้สื่อมาตามมาติดมารบมากวน
อยากให้หลานมีชีวิตเหมือนเด็กทั่วไปเหมือนที่เคยเป็นก่อนที่จะเข้าไปในถ้ำ
เพราะกลัวว่านักข่าวจะไปขุดคุยนะคะแล้วก็อาจจะทำให้กระทบกระเทือนจิตใจของน้องโน้ตค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้นะคะก็แพทย์โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์เนี่ย
หลังจากที่อนุญาตให้น้องออกจากโรงพยาบาลได้
ครูและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาก็จะร่วมกันลงพื้นที่
ติดตามการเยียวยาสภาพจิตใจทีมหมูป่าทั้ง สิบสาม คนด้วย
เพราะว่ามีการตรวจสอบข้อมูลของผู้ปกครองนักฟุตบอลทีมหมูป่าทั้ง สิบสาม คนนะคะ
ส่วนใหญ่ก็คือมีอาชีพรับจ้างบางรายอยู่บ้านเช่า
มีเพียงบางครอบครัวเท่านั้นที่พอมีฐานะอยู่บ้างค่ะ
ทางด้านนายนพรัชกันทวงหรือว่าโค้ชนบ
ซึ่งมีตำแหน่งเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านในอำเภอแม่สาย

ถ้าใครได้ดูนะโค้ชนบเนี่ยมารอหน้าถ้ำตลอดเลย
คือก็หวังใจทั้งให้โค้ชเอกออกมาปลอดภัยให้เด็กออกมาปลอดภัย
เขาบอกเขาดีใจมากที่ทุกคนจะได้ออกจากโรงพยาบาลแล้ว

ชมโค้ชเอกด้วยว่าเป็นผู้นำที่ดีมีความกระตันยู
จะดำเนินเรื่องการขอสัญชาติให้เด็กทุกคนให้ได้เร็วที่สุด